ฉันจะยกให้เป็นเจ้าแม่เลยนะคะในการนำเข้าแล้วก็เอาออกนะคะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าหนักอกหนักใจมากเลยสำหรับเอมมี่อมรวรรณนะคะ
ยิ่งโตขึ้นเขาบอกว่าความคิดก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
เหมือนจะเริ่มปลงโลกปลงชีวิตได้แล้ว
อะไรที่เคยมีใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มเบื่อแล้ว
นางจะไปเอา ออก อยากจะเอาออกคุณผู้ชมเออนะฮะ
นี่แหละบอกว่าอยากจะลดขนาดเอาให้มันเหลือเท่าเดิม
เพราะว่าอายุมากขึ้นความคิดความอ่านเปลี่ยนไป
ไม่เกี่ยวกับเรื่องร่างกายมีเอฟเฟคนะ

ส่วนเรื่องความสวยบนใบหน้าเอมมี่ก็ยังไม่ยอมนะคุณ
ยังไม่ขอหยุดแค่นี้เพราะว่าเตรียมจะบินไปอัพหน้าใหม่ทั้งหน้า
เพื่อเสริมโงเห้งที่เกาหลีค่ะ
คือจริงแล้วเอมมี่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนหน้าอกนะ
จริงแค่อยากรู้สึกว่าเราอยากจะเอาออก
เนื่องด้วยเราอายุมากขึ้นแล้วค่ะ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ใช้ตรงนี้ทำงานมามากพอแล้วค่ะ
เมื่อก่อนอย่างที่บอกว่าเราก็ยังเด็กด้วย
วัยรุ่นนะคะอยากทำอะไรก็ทำไม่ค่อยสนใจ
แต่นะวันนี้เราโตขึ้นลูกโตขึ้นแล้วก็การงานเราเปลี่ยนไปด้วย
แต่ก็ยังไม่ได้ปุบปรับเอาออกนะคะ
ก็เมื่อถึงเวลาของมันเอมมี่ก็ค่อยเอาออกค่ะ

เพราะจริงแล้วเป็นคนที่ตัวเล็กแต่ว่าก็มีหน้าอกอยู่แล้ว

ใช่ค่ะก็กลับมาเป็นไซส์เดิมเพราะจริงไซส์เดิมก็สามสิบหกแล้ว
ตั้งใจจะทำหน้าแล้วก็เอมมี่ก็มีความรู้สึกมั่นใจว่า
คุณหมอจะทำให้เอมมี่เปลี่ยนไปได้จริง
เราอยากให้หน้าเราเด็กลงค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องทุบตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนหน้าเอมมี่มันเบี้ยวไม่เท่ากันคุณหมอก็จะทำให้
แล้วก็ปากข้างบนเอมมี่รู้สึกว่ามันหนาไป
คุณหมอก็จะทำให้แล้วก็ตรงตาค่ะ
ส่วนหน้าผากที่มันยุบแบบนี้ก็อาจจะใช้ไขมันตัวเองอะไรอย่างนี้

คือเอมมี่มองว่ามันต้องเจ็บตัวแล้ว
ถ้าวันหนึ่งเอมมี่ต้องทำจริงตื่นขึ้นมาก็อยากให้ตัวเองเปลี่ยนไป

สรุปแล้วเกือบทำหมดเลยนะคะนี่
เห็นหมอหมอคำแรกเดินไปทักเลยหมอบอกว่า

ฉันได้ยินมาบอกว่าเขาอยากมีเขาจะทำหน้าเหมือนพี่อ้ำจริงเหรอ?
ดอลก็คือคุณอ้ำพัชราภาอันนี้ไม่ได้พูดมั่วนะคุณผู้ชม
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังคลิปจากเอมมี่กันเลยค่ะ

ที่บอกว่าทำไมอยากสวยเหมือนพี่อ้ำนั่นแหละค่ะ
ก็เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยคือตัวแม่แม่ยังไงก็คือแม่นะคะ
คือถ้าเกิดว่าเอมมี่สวยนิดนึง
เข้าขี้เล็บของพี่อ้ำเนี่ยก็มีความสุขก็รู้สึกว่าฟินมากๆแล้วค่ะ
แม่ยังไงก็คือแม่พี่อ้ำคือซุปเปอร์สตาร์
และก็คือไอดอลในดวงใจของเอมมี่ค่ะ
ถ้าเป็นหมอนะไม่ต้องถามพี่เอมมี่ว่า

ถามว่าวันนี้คุณจะเว้นตรงไหนบ้างที่ไม่ต้องให้ผมทำเนี่ย
เพราะว่าดูแล้วทุกส่วนสัตว์จริงที่เธออยากจะทำ
แต่เอาจริงดูแบบนี้พี่เอมมี่ก็สวยมากแล้วนะคะ

ไปบอกว่าอยากหน้าเหมือนพี่อ้ำพัชราภานะคะ
โลกโซเชียลคงจะแห่ให้กำลังใจคุณเอมมี่นะคะ พี่แจ๊ค
พี่แจ๊คอย่าไปยุโยงส่งเสริมอะไรอย่างนี้